พี่หนุ่มวงกลาไปเล่นคอนเสิร์ตในร้านแห่งหนึ่งฮะ อ่า
ปกติแฟนคลับก็จะให้แหละให้ตังค์บ้างให้พวงมาลัยบ้าง
แต่แฟนคลับท่านนี้ให้สิ่งนี้กับพี่หนุ่ม
อะไรอะ ก่อนจะเข้าเพลงต่อไปอยากให้ทุกคน
ดอมเห็นเป็นอะไรอะ กับ ตลปัดไง

ผิดเขาให้ใจพี่หนุ่มย่ามใจ
ย่ามใจ ใจ ลึกมากปุ้ย

พี่ปุ้ยไปขึ้นเวทีกับพี่หนุ่มเลย

เนี่ยเออพี่หนุ่มกะลาเนี่ยนะ
มีกุศโลบายอะไรหรือเปล่า
รู้แล้วเขาให้เอาตลปัดปิดหน้า

เหรอ เออเวลาพระสวดนะ

นี่ขาดแค่สบงนะนี่ออกบวชได้เลย

แล้วก็คอมเมนต์บอกหัวจะปวดแทนพี่หนุ่มเลย
ต้องมาลุ้นทุกวันว่าแฟนคลับจะให้ของขวัญเป็นอะไร

ติดต่อไปยังพี่หนุ่มเลยอยากรู้ความรู้สึกหลังได้

ตลปัดหนังสือสวดมนต์สังกฐานพระพุทธรูปแล้วก็ย่ามพระ
พี่หนุ่มบอกว่าแฟนคลับเขาเนี่ยนะชอบให้ของขวัญแปลกแบบนี้

ก่อนหน้านี้มีแฟนคลับบางคนให้ต้นกล้วยผูกผ้าสามสีมา

เขามองว่าพี่หนุ่มแปลกหรือเปล่าพี่หนุ่ม

ไม่ไงคือถ้าจะให้ตุ๊กตาให้ช็อกโกแลต
พี่หนุ่มเขาจำไม่ได้หรอกแต่ถ้าให้พวกนี้ โอ้จำแม่นเลย
แม่นเลย แปลกและแตกต่างจำได้ไงจุดขาย
โอ้เป็นต้นกล้วยก็มีกล้วยเป็นเครือก็มีมะพร้าว
มาทั้งทลายก็มีครับหอมกระเทียมก็มีเหมือนกัน
ปลาหมึกแห้งทำเป็นพวงมาลัยก็ได้มาแล้ว
ก่อนหน้านี้ครับพี่หนุ่มบอกเคยบอกแฟนคลับไปแล้วนะว่า
ของไม่ต้องเอามาให้ก็ได้แค่ตามมาดูคอนเสิร์ตทุกคืน

โอ้โหนี่ไงปลาแห้งปลาแห้งเป็นวงเลยมาเป็นวงเลย
พี่หนุ่มว่าหนักแล้ว มีหนักกว่าพี่หนุ่มอีก อ่า
พี่ปามี่ พี่ปามี่ได้อะไรฮะ
ทุเรียน ทุเรียนครับ
ก็มีลูกตาลก็มีขนมขบเคี้ยวลำไยช่อดอกไม้
โอ้นี่ติดตลกแล้วล่ะให้มาแบบนี้นะ

ว่าพี่ปามี่ขึ้นคอนเสิร์ตพี่ปามี่ไม่ใส่ไม่ใส่รองเท้านะ

นี่จนได้รับการยกตำแหน่งให้เป็น
บุคคลได้ของขวัญแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครฝ่ายหญิงเนี่ย
ต้องเป็นพี่ปามี่ส่วนถ้าฝ่ายชายก็พี่หนุ่มกะลา
โอ้ได้แต่ละอย่างนะโอ้นี่ขนมถุงมา เพียบเลย เออ